อยากเป็นคนรัก ไม่ได้อยากเป็นชู้
ถ้าฉันรู้ ฉันจะรักเธอไหม
และเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณนิ่ม ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
นิ่มคะร้องได้แบบนี้ค่ะ

อยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้ของคุณตั๊กกะแตนชนระดา
น้ำแรงที่เราค้าขายหรือทำอะไรก็ตามที่มันมาจากของเราเนี่ยมากสุด

ขายดีช่วงที่ขายข้างห้างจ้ะ
ลงทุนพันกว่าขายได้สองพันกว่า
หักค่าเช่าบ้านหักอะไรตอนนั้นก็ดีใจแล้ว

ถึงจะมีตังค์ก็กินข้าวเหนียวส้มตำอยู่ดีคนนี้ชอบกิน

เรื่องเร่งด่วนที่สุดในชีวิตของพี่ตอนนี้เลยคือ

ทีนี้เอารักษาให้ถึงที่สุด

ถ้าพี่ไม่ไปรับยาก็คือว่าน้องก็จะชัก

แต่ในขั้นตอนรักษาหมอบอกเราไหมว่า

ไม่มีคำตอบค่ะมันเกี่ยวเกี่ยวกับระบบประสาท

อยู่ที่เราดูแลเขาให้ดีที่สุด

ลูกเราจะมีสิทธิ์เหมือนลูกคนอื่น
ที่ไปวิ่งไปโรงเรียนไปอะไรอย่างนี้ได้ไหม?

แม่ขออย่างเดียวอย่าให้เขาป่วย

ป่วยไม่ได้ ห้ามป่วย

ไปอยู่ในจุดที่หมอถามพี่นิ่มว่าเดือนที่ห้า
จะเอาไว้หรือว่าจะ
ทำเหมือนเดิมยังไงก็ต้องเหมือนเดิมเขาไม่ผิดอะไร
เขาไม่ผิดเขาไม่รู้เลยว่าเขาเกิดมาก็ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
เขามีความสุขจะตายเขาเห็นเรา
้อนนมเขาก็ดีใจยิ้มเราสัมผัสเขาก็ยิ้ม
เขาไม่ผิดอะไรนะที่เขาเกิดมาพิการคุณเป๊กกี้ใช่ไหมคะ

คือถ้าคน ไม่ได้เป็นแม่ก็จะไม่เข้าใจ
คนอื่นมาเห็นก็พูดกันไปเพราะว่าไม่ใช่ลูกเขา
ถ้าเราจะให้เขาเกิดมาอย่างนี้คุณนิ่มก็ต้องถึงที่สุด
ก็ต้องทำกับเขาดีที่สุดนะ
ตอนนี้ยอดเงินที่จะเป็นเงินทุนไปสู้ชีวิตก็มากขึ้น
ฉะนั้นความกดดันจะมากขึ้นเรื่อย
คุณนิ่มต้องควบคุมไม่ได้อย่าไปตื่นเต้นมันมาก
คิดว่ามันคือเพลงปกติอะ อ่านั่นแหละนะ ถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับ คิดว่าร้องเพลงให้ลูกฟัง
เพลงนี้ครับ เพลงที่ห้าที่มีมูลค่า แปดหมื่น บาทอินโทร มาเลยครับ

คิดว่าเป็นเพลงรักทางวังสามหมอ
แต่พอขึ้นมาถึงนี่แล้วพี่นิ่มน่าจะรู้ดีว่าเป็นเพลง

มีช่วงแรปที่เป็นภาษาอีสานของเขาด้วย
ช่วงเขาเรียกอะไรอะกรอนเหรอกรอนเหรอ

ไอ้ก้อนลำค่ะ
กรลำเนอะกรลำมันจะโอ้โห

แมนแล้วเนาะ

ตัดสินใจให้รอบครอบขึ้นเรื่อยนะครับ

เพลงที่ห้านะครับมูลค่า แปดหมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยจากอี

เพลงนี้เป็นเพลงเร็วเพลงแรกของพี่นิ่มด้วย

โดยเฉพาะช่วงแรปอีสานตรงนั้นนะคะ

สู้สู้โอเคครับ
มาถึงเพลงที่ห้า มูลค่า แปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อม เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้า เพลง มาครับ

เ
งานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกัน ความสัมพันธ์รักแน่น
ยังจำได้ไหมแฟน พี่ตามจีบน้อง ต่างจ้องมองตากัน
นั่งดูหมอลำหนาวหนา
วถอดเสื้อหนาวให้กัน
คิดถึงพี่ทุกวัน หนุ่มเมืองเลย พี่เคยเอาใจ
งานดอกไฟปีนี้เห็นพี่มา กับพัญญาลูกตี
น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทัก
กลัวเป็นฟืนเป็นไฟ
พี่จะท้า ที่รักคงกลัวเมียน้อยใจ
พี่สัญญาทำไม ไม่แน่จริง
ร้ายกว่าลิงหนอคนร้ายกว่าลิงหนอคน
กับโซกีทวีหมื่นเท่าเห็นเจ้าแห่งสม
ตัดบ่มุมถึงพี่มีเมีย

งานดอกไฟเมืองเลย เห็นเขาจับแขน เดินกับแฟนหลายคู่
เขาเข้าชมเมียงู ดูรถไต่ถัง น้ำตาพังไหลร่วง
งานดอกไฟปีนี้ เหงามากอยากได้แฟนมาควง

แล้วก็กำลังใจนะคุณผู้ชมทั้งในห้องส่งเองนะคะหรือว่าคุณผู้ชมทางบ้าน
เชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้ส่งและเทมาให้พี่นิ่มเป็นอย่างมากเลยตอนนี้
ไม่แน่นะ โชคชะตาอาจจะนำพาให้เรามาเจอกันแล้วพี่อาจจะ
เป็นคนที่ทำล้านที่สองแตกในรายการของเราก็เป็นได้ ถือว่าเป็น เป็นบุญของน้องบิ๊กเลยนะฮะ วันนี้
เขาอาจจะเป็นคนที่นำโชคมาให้คุณนิ่ม ก็ได้
เพลงที่ห้ามูลค่าแปด
หมื่นบาทนะครับ คุณนิ่ม
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท

ร้องได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน